นี้ก็แม่ท่านผู้ชมครับนี่หลานชายนะฮะกับลุงนะ
ก็มีเรื่องทะเลาะกันนะครับคือหลานชายเนี่ยเมาทะเลาะกับลุงเรื่องเบ็ดตกปลาหาย
ก็เลยทำท่าจะควักปืนขึ้นมาเนี่ยออกมาเพื่อยิงขู่
อ่าแต่มันคือปืนปลอม ทำทีเหมือนจะชักปืนขู่
ใช่แต่ว่าลุงเนี่ยเขาก็ไม่รู้ยังไงนะฮะหยิบมีดปลายแหลมขึ้นมาแทงสวนใส่ไป
หลานชายตายฮะว้ายนี่ฮะโอ้โหทำท่าแบบชักปืนจะแบบอื้อหือ
กับเรื่องเบ็ดตกปลาหาย ถูกต้องนี่หลานชายกับลุงนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับที่บ้านพักในซอยประชาราม
ตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะฮะ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่ถูกแทงจนเสียชีวิตนี่นะฮะคือนายคทายุทธ์ ชื่อเล่นชื่อเนม
อายุยี่สิบหกปีนะครับถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายนะ
เข้าแขนซ้ายด้วยนะครับเข้ากลางหลังด้วย
คือเขาก็พยายามช่วยเหลือช่วยปั๊มหัวใจกันนะฮะแล้วก็กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเนมเสียชีวิตคนก่อเหตุก็คือเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ชัชวานภูลเพิ่มอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นลุงของเนม
นี่ชัชวานนี่ลุงชัชวานก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไว้ได้พร้อมกับมีดทำครัว
ยาว สี่จุดห้า เซนติเมตรที่ใช้ก่อเหตุ
คือทางชัชวานเนี่ยเขาก็สารภาพบอกว่าหลานชายเนี่ยเมา
แล้วชอบทำร้ายแม่ชอบทำร้ายยายนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเมื่อวานนี้สักประมาณสองทุ่ม
แต่เขามาตีแม่แม่ผมกับแม่เขา
นี่ที่ผู้ต้องหาเขาให้การกับเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุนะฮะ

ถูกแทงจนเสียชีวิตเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรนะฮะน้องเลิฟนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ครอบครัวเนี่ยเดินทางไปเรื่องการรับศพเนมนะครับจากสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ รังสิตนะครับ
ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่

แล้วก็เป็นกู้ภัยด้วยนะฮะเป็นคนที่มาช่วยปั๊มหัวใจเนมด้วย
บอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยเนมเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าเมายาหน่อย

ออกจะเกเรหน่อยมีปัญหากับลุงเขาบ่อยนะครับ

ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ก็เห็นคนที่เป็นลุงก็คือนายชัชวานเนี่ย
แล้วก็ครอบครัวนั่งทำกับข้าวนั่งกินข้าวกันอยู่หน้าบ้าน
จากนั้นไม่นานได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แต่ฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ก่อนจะได้ยินเสียงคนแบบร้องไห้เออะโวยวายก็ออกมาดู
พบว่าเนมเนี่ยตอนนั้นนอนบาดเจ็บอยู่นะฮะบนตักยายนะครับ
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้อง

อบดื่มเหล้าเมาแล้วก็ชอบด่า
หลานชายบ่อย ไม่

ไปรับศพของเนมมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิงคูยางอเภอโคกสำโรงนะครับ

ไปรับศพของเนมมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิงคูยางอเภอโคกสำโรงนะครับ

ทกสถานอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พอชาวบ้าน

กุศลที่วัดสิงคูยางอำเภอโคก

เหตุการณ์เมื่อวานด้วยที่ชาวบ้านมา

ไปรับศพของเนมมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิงคูยางอเภอโคกสำโรงนะครับ

คนก่อเหตุเนี่ยก็คือลูก
ชายของยายนั่นแหละชัชวานเนี่ย
นะอ้างกับ

นะบอกให้ไป
ตามเนมเนี่ยมาคุยด้วยก่อนจะ
เกิดเหตุเมื่อวานนี้

ยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเบ็ดตก

ว่าหลานชายเนี่ยเอาไปแต่เนมบอกไม่ได้เอา
ไป แล้วก็เดินไปนะ
เดินหนีไปทำท่าเหมือนกับจะไปหยิบ

ปืนปลอมแต่ชัช

ปืนจริง ก็เลยไปคว้ามีดมา

พยุงหลานชายเอาไว้ได้ยินหลานชายเนี่ย

ต้องทำกับหลานแบบนี้เมื่อวาน

ถ่ายรูปอยู่เลย

ไปรับศพของเนมมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิงคูยางอเภอโคกสำโรงนะครับ
ของเธอเอง แม่ของเ

เธอรู้ว่าพี่ชายของเธอ

แต่ก็ดูเหมือนกับรักมากเกิน
ไป ชอบบ่นหลานตลอดนะ ค่ะ

ไปรับศพของเนมมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสิงคูยางอเภอโคกสำโรงนะครับ
ก็จะเดินหนีลุงทันที

ส่วนเรื่อง ทางคดีนะครับ ตำรวจบอกได้สอบสวน พยาน แวดล้อมที่อยู่ในเหตุการณ์แล้ว นะ เขาห่วงแหละเขาเป็น คนรักหลานไงเราก็ไม่เคยคิดว่ามัน
บอกว่าปกติเนมเขาก็จะมีอาการลักษณะหลอนยาเสพติดอยู่เหมือนกันนะครับ
ชอบทำร้ายแม่กับยายด้วยนะครับทางครอบครัวก็พยายามช่วยเหลือให้กลับตัวกลับใจ นะฮะ
แต่ก็ยังมีอาการอยู่นะครับ ส่วนตัวคนก่อเหตุคือลุงของเขาเนี่ย
ตอนนี้ถูกคุมตัวดำเนินคดีแล้วนะครับแจ้งข้อหาเจตนาฆ่านะฮะ
ไม่มีใครมาประกันตัวนะฮะ เดี๋ยวตำรวจจะฝากขังต่อสารต่อไปนะครับ
อันนี้ลุงแทงหลานใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะเป็นหลานแทงน้าหรือหลานแทงอาหรือไม่ก็แทงลุงเหมือนกันเลยค่ะ ครับ อ่า